ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าคดีของนายหัสดีนชัยเพ็งจันทร์หรือว่าน้องดีนนะฮะ
นักเรียนชั้นปวชสามของวิทยาลัย แห่งหนึ่งที่พนมสรคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
ถูกพบจากคนงานในไร่เมื่อสิบหกมีนาคม พ่อเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้บอกว่าลูกชายหายไปตั้งแต่ต้นเดือนมีนา
มีเสื้อตัวหนึ่งเป็นเสื้อของร้านพิซซ่าดัง ที่ในศพเนี่ยน้องเขาสวมใส่อยู่นะครับ
แล้วข้างในก็ยังมีเสื้อช็อปของวิทยาลัยอีกตัวหนึ่ง
ปักชื่อคนอื่นไม่ได้ชื่อของนายหัสดีนนะครับ
หลักฐานเพิ่มเติมก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
นะ ในคืนวันที่ ออกจากบ้านแล้วก็หายตัวไปอะ ไปเติมน้ำมัน
จักรยานยนต์ก็เป็นจักรยานยนต์ของเพื่อน
เสื้อร้านพิซซ่าก็เป็นของเพื่อน หมวกกันน็อก ก็เป็นของเพื่อน
ปกติไม่ใส่หมวกกันน็อก แล้วโทรศัพท์ตลอดเวลา ใช่
เพราะโทรไปถามเพื่อนว่ารถจักรยานยนต์เติมน้ำมันอะไร
ถูกต้องประมาณเที่ยงคืนเนี่ยปั๊มน้ำมันแถวถนน
สายสามศูนย์สี่ที่พนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ
แล้วก็จะมีภาพในช่วงที่เขาขี่รถไปบนถนน
มีการเอาลงสตอรี่อะไรของเขานิดหน่อยนะ
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดตรงไหนอะไรยังไง
มีภาพบางส่วนที่เขาไปตามกันเจอก็เป็นภาพบนถนน
ที่มีจักรยานยนต์ขี่ตามรถจักรยานยนต์ของผู้ตายบ้าง
แต่มันก็ยังไม่ชัดว่าจะใช่หรือไม่ใช่อย่างไร

ใช่ตอนแรกตำรวจก็ตั้งประเด็นไว้เรื่องของยาเสพติดหรือเปล่า

หรือเป็นความขัดแย้งกันในกลุ่มเพื่อนหรือเปล่า

พ่อของนายหัสดีนก็บอกว่าก็สงสัยเพื่อนอยู่คนนึงนะ

พอลูกชายหายตัวไปเนี่ยเรียกมาถาม ก็ไม่ยอมสบตา
บอกแค่ว่าเนี่ยดีนมายืมรถยืมเสื้อไปอะไรไป
แต่ก็ไม่บอกรายละเอียดอะไรมากนักนะครับ
คดีนี้นะครับ วันนี้มีผลการชนะสูตรจากทางนิติเวชตำรวจออกมาแล้วนะครับ
ที่เขาแจ้งไปยังพ่อของผู้ตายเป็นผลชนะสูตรเบื้องต้นเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของศพเนี่ยนะครับวันนี้ ทางญาตินะครับ
ได้นำศพของนายหัสดีนชัยเพ็งจันทร์หรือว่าน้องดีน
นักเรียนชั้นปวชสามอายุสิบแปดปีนะ
บำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดอุดรธานี
นี่ความจริงเปิดเทอมนี้ต้องขึ้นปวสอแล้วนะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
นายคำพันธ์และนางดวงจันทร์พ่อและแม่ของน้องดีนบอกว่า
ตอนที่ไปรับศพลูกชายได้เอาใบบอนไปเสียบที่ปากของลูกชายด้วย
ตามความเชื่อสมัยโบราณที่ว่าหากเอาใบบอนไปทาปาก
จะทำให้รู้สึกว่าคันปากอยากพูด
ก็เลยอยากให้ลูกเนี่ยมาบอกว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
เพราะตอนนี้มันมืดตึ๊บไปหมดนะครับ
แล้ว พ่อกับแม่ของน้องดีนบอกว่าจะไม่เผาศพลูกชายจนกว่าคดีจะคลี่คลายนะ
แต่ทีนี้สิ่งที่เขาติดใจก็คือตำรวจปล่อยตัวผู้ต้องสงสัยไปสองคน
ที่เรียกมาสอบปากคำก็รู้สึกเสียใจเพราะว่ามันมีความเป็นไปได้
ว่าทั้งสองคนนี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
นายคำพันธ์พ่อของนายหัสดีนเปิดเผยผลการชนะสูตรจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
บอกว่าได้รับเอกสารยืนยันผลการชนะสูตรศพของนายหัสดีนเบื้องต้นมาแล้ว
ซึ่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจระบุว่าไม่ปรากฏสาเหตุการเสียชีวิต
เนื่องจากสภาพศพเน่าเปื่อย
จนไม่สามารถยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตทางนิติวิทยาศาสตร์ได้
ค่ะ โอ้โหทีนี้มันมืดตึ๊บไปกันใหญ่เลยนะคุณเขียนมาสอน
คือไม่รู้แล้วทีนี้ว่าถูกยิง ถูกทุบตีทำร้ายอะไรยังไงทีนี้มันมันไม่รู้แล้วไง
แล้วคนที่ตำรวจสงสัยเรียกตัวมาสอบปากคำก่อนหน้านี้ก็ปล่อยไปแล้วด้วยนะ

แต่พ่อของน้องดินบอกว่าทาง นิติเวช โรงพยาบาลตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะส่งผลพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งอะมาให้อีกทีนึง
แต่ว่าต้องใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งเดือน
แต่เอาเป็นว่าเบื้องต้นที่ได้รับแจ้งมาแล้วเนี่ยคือไม่ปรากฏสาเหตุการเสียชีวิตเนื่องจากสภาพศพเน่าเปื่อย
จนไม่สามารถยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตทางนิติวิทยาศาสตร์ได้
ส่วนเรื่องคดีความนะครับ คือทางพ่อกับแม่ของน้องดีนบอกว่า
ตอนนี้ก็ต้องปล่อยไปตามกระบวนการยุติธรรมนะ แล้วก็รอผลอย่างละเอียดอีกประมาณหนึ่งเดือนอะ
แต่เรื่องคดีวันนี้มีรายงานว่าผู้ต้องสงสัยสองคนที่ตำรวจเรียกมาสอบปากคำ
แล้วก็ปล่อยตัวไปเนี่ยก็เป็นเพื่อนของน้องดีน สอบปากคำอยู่นานกว่าสิบชั่วโมงนะครับ
แล้วก็ยังเรียกกลุ่มเพื่อนของน้องดีนที่อยู่ด้วยกันในวันเกิดเหตุที่หายตัวไป
มาให้ปากคำเพิ่มเติมเดี๋ยวจะเรียกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ได้ไปคุยกับแม่ของ เพื่อนของดีนที่เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ถูกเรียกไปสอบสวน
เป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันเป็นครั้งสุดท้ายเลยก่อนที่ดีนจะหายตัวไป
แม่บอกว่าหลังจากเกิดเหตุ ก็เป็นข่าวติดต่อกันมาหลายวัน
ทำให้ลูกชายเนี่ยตอนนี้ถูกจับตามองจากสังคมมาก
ว่าจะเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับปมสังหารดีน
ลูกชายเธอต้องกลายเป็นผู้ต้องสงสัยหัวอกคนเป็นแม่ก็อดสงสารลูกไม่ได้
ที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ทุกครั้งที่ตำรวจเรียกไปสอบ
ลูกชายให้ความร่วมมือตลอดตอนนี้เสียความรู้สึกมาก
ที่ทางพ่อของดีนหรือว่าพ่อของผู้ตายเนี่ยออกมาให้ข่าวว่าสงสัยลูกชายของเธอ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ตอนที่ดีนหายตัวไปเนี่ยเธอกับลูกชายเนี่ยยังไปช่วยตามหาอยู่เลย
แม่ก็รู้สึกแย่ทุกวันนะคะชีวิตแย่ทุกวันลูกตัวเองตกเป็นจำเลยสังคมเนอะ
ไปทางไหนก็มีแต่คนก็ประนามลูกตัวเองอะตอนนี้
แม่ก็เครียดทุกวัน คนคนบางกลุ่ม ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
กลับมาด่าลูกของแม่ต่างนานาเขาท้อค่ะเขาท้อเขาก็เครียด
แม่ก็บอกว่าอย่าท้อลูกมันต้องผ่านไปได้
ถ้าเราท้อถ้าเราไม่ให้ความร่วมมือมันก็มาเนอะแม่ก็ไม่อยากอันนี้
ท้อค่ะท้อบางทีก็ร้องไห้แม่ไม่มีทางเชื่อว่าลูกแม่จะไปเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เลยค่ะ
ให้ความร่วมมือกับตำรวจทุกครั้งที่เขามาโทรมาปุ๊บแม่ก็ไปทุกครั้ง
ว่าเขาจะเรียกไปไหนแม่ก็ไปกับลูกแม่ทุกครั้ง
แม่ยืนยันแน่นอนค่ะว่าลูกแม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
แม่ก็เลยบอกว่าไม่อยากจะให้ลูกชายให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อแล้วนะคะ
เพราะว่าเห็นใจลูกที่ถูกสังคมเข้าใจผิดในบางเรื่องทำให้ลูกชายต้องหนักใจ
แม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่ขอพูดแทนลูกเองประเด็นแรกค่ะที่คนเข้าใจผิด
คือคนคิดว่าลูกชายเนี่ยเป็นพนักงานร้านพิซซ่า
แม่บอกว่าลูกชายไม่ได้เป็นพนักงานร้านพิซซ่าตามที่หลายคนเข้าใจ
เสื้อที่เป็นเหมือนเสื้อพนักงานร้านพิซซ่าที่เอาไปให้ผู้เสียชีวิตใส่
เป็นเสื้อแฟชั่น ครับ ที่ยืมเพื่อนมา
แล้วดีนก็เอาไปใส่ต่อ อีกทีนึง อืม ใช่
ส่วนเสื้อช็อปที่เจอบนร่างดีน
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่ามีเสื้อช็อปก่อนแล้วก็มีเสื้อพิซซ่าอีกตัวนึงใช่ไหม อ่า
แม่ก็บอกว่าไม่ใช่เสื้อของลูกชายแม่นะ
เป็นเสื้อของรุ่นน้องอีกคนที่ชื่อจริงเหมือนกับลูกชายแม่
ชื่อจริงชื่อเดียวกันแต่นามสกุลคนละนามสกุล ครับ มีมันมีนักข่าวบางช่องไปลงค่ะว่าลูกลูกแม่ทำงานร้านพิซซ่าแม่อยากจะบอกว่าลูก
ไม่ได้ทำงานร้านพิซซ่าลูกแม่กำลังเรียนหนังสืออยู่เสื้อพิซซ่าตัวนั้นน่ะเป็นของเพื่อนเขาที่เขาให้มาเป็นเหมือนเสื้อเสื้อเวชั่นวัยรุ่นน่ะนะอยากมีไว้อย่างเงี้ย เพื่อนเขาให้มาอีกคนนึงแต่ทำงานร้านพิซซ่าค่ะลูกแม่ไม่ได้ทำงานร้านพิซซ่าค่ะลูกแม่ย้ำทำลูกแม่เรียนหนังสืออยู่รอให้คดีคลี่คลายโดยเร็วเพื่อที่ลูกแม่จะ
พ้นข้อกล่าวหาที่เขากล่าวหาลูกของแม่ค่ะ
คือเรื่องเสื้อช็อปเนี่ยเคยมีเพื่อนของดีนออกมาให้ข้อมูลตั้งแต่วันแรกที่เจอศพ
บอกว่าดีนเนี่ยเป็นคนยืมเสื้อช็อปของรุ่นน้องมาใส่เอง
เพราะว่าเสื้อช็อปของดีนมันคับ
ก็เลยยืมเสื้อของรุ่นน้องมาใส่อะไรประมาณอย่างนี้
แต่พ่อของหัสดีนเนี่ยพ่อของดีนเนี่ยมองว่าทำไมลูกชายหนึ่งละถึงใส่หมวกกันน็อก

จักรยานยนต์ก็ไม่ใช่ของลูกชาย
ปกติลูกชายขี่จักรยานยนต์เนี่ยนิสัยไม่ใส่หมวกกันน็อก
มันก็ไม่ถูกกฎหมายแล้วนะเพียงแต่ว่าพ่อบอกว่านิสัยของลูกชายเนี่ยคือไม่ใส่หมวกกันน็อก
เหมือนกับมีความพยายามทำให้ลูกชายไปเหมือนใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า

ให้เกิดความเข้าใจผิดหรือผิดตัวอะไรหรือเปล่า

ความคืบหน้าคดีเรื่องนี้นะครับพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
การคลี่คลายคดีนี้ตำรวจที่ฉะเชิงเทราทำคดีร่วมกันทั้งสภสนามชัยเขตสภพนมสารคามสภเขาหินซ้อนแล้วก็ชุดสืบสวนของจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยนะฮะ
สันนิษฐานเบื้องต้นเนี่ยแน่นอนก็คือเป็นการตายที่ผิดธรรมชาติไม่ใช่การตายอย่างปกติแต่ต้องรอผลการตรวจชันสูตรศพอย่างละเอียดที่จะออกมาอีกครั้งหนึ่งนะ ค่ะ
แล้วก็รอการตรวจสถานที่พิสูจน์หลักฐานต่างๆอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ประเด็นนั้นเจ้าหน้าที่ตั้งไว้สองประเด็นคือหนึ่งเรื่องความขัดแย้งของกลุ่มเพื่อน หรือไม่ก็สอง ปัญหาความขัดแย้งเรื่องยาเสพติด
เนื่องจากผู้ตายเคยถูกจับกลุ่มในคดีร่วมกันครอบครองยาเสพติดในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตำรวจนำตัวกลุ่มเพื่อนของผู้ตายบางส่วนมาสอบปากคำแล้วและเชื่อว่าการลงมือสังหารในครั้งนี้ต้องมีคนร่วมขบวนการไม่ต่ำกว่าสองหรือสามคน